ดูคลิปที่เห็นแล้วอมยิ้มกันหน่อยดีไหมคะ

สองนายนะช่วยกันแบกหญิงท้องแก่คุณคือ

อุ้มลงมาเพื่อส่งรถไปที่โรงพยาบาล
ใช่แล้วเด็กคลอดมาเนี่ยแข็งแรงนะคุณสามโลสี่

ก็ถือว่าเป็นคลิปที่คนเห็นแล้วก็ชื่นชมกัน
เพราะว่าแหม่มันก็เป็นภาพที่น่ารักอมยิ้มกันได้นะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราเนี่ย

คลิปนี้นะคะกองทัพเป็นทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย

มีสองนายด้วยกันอุ้มนางสาวปียดาศักดิ์พิรมวัยยี่สิบเอ็ดปี
หญิงท้องแก่ใกล้คลอดลงมาจากบ้านที่อยู่บนภูเขา
พื้นที่หมู่สามอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคะเพราะว่าก็ต้องระมัดระวังด้วย
มีสองชีวิตอยู่ในมือเนี่ยนะคะ
จากนั้นทหารสองนายนี้ก็นำนางสาวปียดาขึ้นรถตู้

ไม่นานค่ะนางสาวปียดาก็คลอดทารกเพศชาย
น้ำหนักอย่างที่คุณอาริยาบอก สามจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
โดยเฉพาะลูกเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์มาก

นายนิรุธนันวิลัยวัยสี่สิบปีสามีนางสาวปิยดาเล่าเลยบอกว่า

ขับเรือนักท่องเที่ยวอยู่รอบเกาะเต่า

ก็ขอบคุณทหารที่ให้การช่วยเหลือครอบครัวจนลูกและภรรยาเนี่ยปลอดภัย
นายทหารสืบสวนสอบสวนกองทัพภาคที่สี่บอกว่า

ก็ได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือว่ามีหญิงท้องแก่ใกล้คลอด
พอไปถึงที่ก็เห็นนางสาวปียดาเนี่ย
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในห้องพัก
ก็เลยรีบอุ้มลงมาจากบ้านบนภูเขา

พอได้รู้ว่าทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยก็สบายใจค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทหารที่ประจำการอยู่ทุกพื้นที่
เขาพร้อมนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในทุกกรณี